สวนสัตว์ซินซินเนติในสหรัฐก็ได้ถูกวิพากษ์วิจารณ์อีกครั้ง

จัดแสดงกอลิล่าที่ไม่ปลอดภัยเท่าที่ควร
จนทำให้เด็กตกลงไปด้านล่าง
ขณะที่ความชอบทำในการฆ่าเจ้าฮารัมเบ้กอลิล่า

โดยในอดีตก็พบว่าเคยมีกรณีที่เด็กตกกรงกอลิล่าเช่นกัน

เพราะได้รับความช่วยเหลือจากกอลิล่าครับ
นี่คือคลิปวิดีโอเหตุการณ์เด็กชายอายุ ห้า ขวบรายหนึ่ง

จัดแสดงกอลิล่าที่อังกฤษเมื่อ สามสิบ ปีก่อน
กลางความตกตะลึงของผู้เห็นเหตุการณ์จำนวนมาก

โหลกศีรษะแตกหมดสติอยู่ภายในกรง
ก่อนที่กอลิล่าหลังเงินตัวผู้ที่มีชื่อว่าจัมโบ
วิ่งเข้าไปนั่งคุมเชิงเพื่อเฝ้าสังเกตอาการอย่างใกล้ชิด
คอยปกป้องหนูน้อยรายนี้จากกอลิล่าตัวอื่น
โดยหลังจากที่เด็กชายเริ่มฟื้นคืนสติและเริ่มร้องไห้ออกมา
แจมโบรวมถึงกอลิล่าตัวอื่นที่อยู่ใกล้เคียงก็วิ่งออกไปทันที
ก่อนที่เจ้าหน้าที่สวนสัตว์สองคนและเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์
โรยตัวลงไปช่วยหนูน้อยผู้เคาะร้ายรายนี้
พร้อมใช้กระบอกไม้ป้องกันจากกอลีล่า
ตัวที่ดุร้ายแล้วก็นำตัวเด็กส่งโรงพยาบาลได้สำเร็จนะครับ
ส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นเมื่อ สิบ ปีต่อมาครับ
เมื่อเด็กชายวัยสามขวบตกลงไปในกรงกอลิล่า
ที่มีความสูงกว่า หก เมตรในสหรัฐ
กอริล่าที่เพศเมียอายุ แปด ปีที่มีชื่อว่าเจ้าบินติจูอา
ซึ่งมีลูกน้อยเกาะอยู่บนหลังก็ได้วิ่งเข้าไปอุ้มเด็กชายรายนี้
่งตรงไปยังประตูทางเข้ากรงและดูแลปกป้องจากกอลิล่าตัวอื่น
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่จึงสามารถเข้าไปรับตัวหนูน้อยรายนี้
ที่บาดเจ็บจากอาการมือหักและมีบาดแผลบริเวณใบหน้าออกมาได้
ก็ตกเป็นประเด็นวิพากษ์วิจารณ์อีกครั้งนะครับ
หลังจากที่มีการแพร่ภาพของรั้วจัดแสดงกอลีล่าไม่ปลอดภัยเท่าที่ควร
จากว่ามีความสูงไม่ถึงหนึ่งเมตรซึ่งเด็กสามารถปีนข้ามและกระโดดเข้าไปได้
ผู้เชี่ยวชาญด้านการเลี้ยงดูเด็กก็เชื่อว่าสวนสัตว์จะต้องแสดงความรับผิดชอบ
ขณะที่ผู้อำนวยการสวนสัตว์ปฏิเสธข้อกล่าวหาเรื่องความปลอดภัย
และอ้างว่าเด็กเล็กๆสามารถปีนข้ามสิ่งกีดขวางทุกอย่างได้อยู่แล้วครับ